คุณผู้ชมคะช่วงนี้อยากเตือนภัยกันหน่อยโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ
คือจะไปไหนก็ต้องระแวดระวังตัวเหตุการณ์นี้
ผู้หญิงเธอที่เธอตกเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะก็มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเธอกำลังเดินในซอยมหาดไทย
รามคำแหงหกสิบห้าซอยนี้มันทะลุไปได้ฝั่งลาดพร้าว ค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงมาเดินตาม
แล้วก็มีการล็อกคอจะขึ้นคร่อมเธอด้วยค่ะ
ดูสิภาพที่เธอโพสต์สุดท้ายเนี่ยเธอรอดมาได้
คือเธอเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
ตอนประมาณบ่ายสองโมงโอ้โห

บ่ายสองโมงคือแดดเปรี้ยงเลยนะคะ ใช่แล้วตอนนั้นเธอก็เดินอยู่บน
สะพานข้ามคลองแสนแสบอยู่ในซอยรามคำแหงหก
มีคนร้ายเดินมาตามหลังเธอนะแล้วจู่ก็เข้ามาล็อกคอ
ผลักเธอลงไปใต้สะพานแล้วคนร้ายก็ขึ้นคร่อมร่างของเธอ
หลังจากนั้นนะคะก็พยายามจะปิดปากเธอแล้วบอกด้วยนะอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
เธอเล่าว่าตอนนั้นที่คนร้ายเอามือมาปิดปาก
กลิ่นของกาวอะค่ะคือเข้ามาในจมูกเหม็นมาก
เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงแม้คนร้ายบอกว่าห้ามร้อง
แต่เธอตัดสินใจค่ะร้องแบบสุดเสียงเลย
คนร้ายเขาตกใจแล้วก็วิ่งหนีไป
เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะถึงแม้จะกลางวันก็เหอะ

แต่โชคดีที่เธอรอดมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปเจอกับหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้เลย
เธอบอกว่าที่ตัดสินใจเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเนี่ย
เพราะว่าอยากจะเตือนภัยให้คนที่ต้องใช้เส้นทางนี้
ระมัดระวังตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงเหมือนเธอนี่แหละ
โดยหลังเกิดเหตุค่ะเธอได้รับบาดเจ็บด้วย
คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่นิ้วก็เป็นแผลเวอะเหมือนกันนะคะ

หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปแจ้งความที่ท้องที่สนวังทองหลาง
ตำรวจเขาก็บอกเธอนะคะว่าล่าสุดเนี่ยไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

พบลักษณะของชายต้องสงสัยคนนี้แล้วค่ะ

เมื่อคืนก็นอนไม่ได้เลยภาวะตลอด ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะต้องออกจากบ้านก็คงไม่กล้าไปไหนคนเดียว

ตอนนี้ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ
แต่ว่าภาพมันไม่ค่อยชัดค่ะ
ต้องรอเขาไปขอดูกล้องตัวอื่นเพิ่มเติมอีกค่ะ

เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
คุณรัชพรกลางวันนะยังเจอแบบนี้
คือกลางคืนบริเวณนี้มันเปลี่ยวมากเลยนะคะ
แล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามีคนดมกาวมีอะไรอยู่แถว

คือผู้เสียหายบอกนะพอโพสต์เฟซบุ๊กไปเนี่ย

คือมาคอมเมนต์เหมือนกับว่าเป็นเพราะว่าเธอแต่งตัว
ว่าแวมหรือเปล่าแต่งตัวล่อแหลมหรือเปล่า
ยืนยันเลยว่าวันนั้นแต่งตัวมิดชิด

อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงทุกคน
หลีกเลี่ยงเดินทางไปในที่รับตาคน
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอันตรายนะคะ
แต่จริงแล้วถ้าผู้หญิงแต่งตัว

ใช่ไง อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคะ